กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลนะครับว่าอาจจะบานปลายและกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
สำหรับนาฏศิลป์ประเภทโขนที่ชาวกัมพูชาออกมารณรงค์ในเครือข่ายสังคมออนไลน์
ให้ไทยถอนการเสนอขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะครับ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็เคยออกมาระบุก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า
โขนเป็นวัฒนธรรมร่วมที่ไม่สามารถแยกเป็นสมบัติของใครได้ครับ
นี่เป็นภาพที่ถูกส่งต่ออย่างมากบนเครือข่ายสังคมออนไลน์ของกัมพูชาในขณะนี้นะครับ
เป็นการรณรงค์ไม่ให้ไทยเสนอนาตสินประเภทโขนขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
โดยระบุว่าศิลปะการแสดงดังกล่าวเป็นของกัมพูชา
ซึ่งไทยเพิ่งนำไปปรับใช้ในภายหลัง
โดยเว็บไซต์หนังสือพิมพ์พนมเป็นโพสต์สื่อของกัมพูชา
รายงานอ้างโฆษกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาที่ระบุว่า
เมื่อปีที่แล้วทางการกัมพูชามีการเสนอรายชื่อโคและศิลปะการแสดง
เป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชาอื่นไปยังยูเนสโก้เช่นกัน
อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
ขณะที่นางสาวทัศชนเทพกัมปนาศ
อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษา
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
กล่าวว่ากระแสคัดค้านจากชาวกัมพูชา

เนื่องจากแม้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
แต่มรดกทางวัฒนธรรมที่ทั้งสองประเทศ
มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกัน
ซึ่งโขนเป็นหน้าตสินชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย
มีหลักฐานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราช

จะต้องเข้าเป็นประธานประเทศสมาชิก
ซึ่งขณะนี้กระทรวงต่างประเทศกำลังอยู่ระหว่างเสนอชื่อ

ซึ่งนอกจากโขนแล้วกระทรวงวัฒนธรรม
ยังเตรียมส่งรายชื่อเพื่อประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย
อีก สี่ รายการคือนวดแผนไทย โนรามวยไทย และสำรับอาหารไทย
โดยจะผลักดันได้ปีละหนึ่งรายการเริ่มจากโขนเป็นรายการแรก

เนื่องจากเป็นภูมิปัญญาที่สมบูรณ์โดดเด่น
ครบด้วยภูมิปัญญาหลากหลายด้านทั้งการแสดงและงานฝีมือ
ก่อนหน้านี้นะครับนายสุจิตวงเทศผู้ก่อตั้งนิตยสารศิลปวัฒนธรรม
ค้นคว้าทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี

โขนถือเป็นวัฒนธรรมร่วมของสุวรรณภูมิ
ในภูมิภาคอุตสาคเนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นสมบัติของใคร